เอาคุณผู้ชมคะไปดูความคืบหน้า
คดีที่เป็นเหตุอุกอาจมากๆเมื่อมีคนร้ายเนี่ย
ใช้ปืนอาก้ากระหน่ำยิงค่ะซึ่งเป็นรถของทางด้านของนายกอบตบางสมบูรณ์ที่จังหวัดนครนายก
วันนี้เราตามความคืบหน้าในคดีนี้มาให้คุณผู้ชมนะคะ
หลังจากเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ค่ะ แล้วก็ หลังจากถูกกระหน่ำยิงแบบนี้
เราก็ได้เห็นคลิปภาพวงจรปิดกันไปแล้ว รถเนี่ยเสียหลักตกข้างทางไปนะคะ
มีผู้โดนยิงจนเป็นเหตุให้ทั้งคนสนิทและรองนายกเนี่ยเสียชีวิตสองศพเลยค่ะ
ทีนี้ทางด้านของบิ๊กใหม่ค่ะพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านลงพื้นที่นะคะที่สภ.ดงละครค่ะ
ทางญาติของผู้เสียชีวิตแล้วก็ญาติของนายกอบตบางสมบูรณ์เองเนี่ยก็เข้าไปพบค่ะ
แล้วก็อยากจะให้ดำเนินการขอร้องให้ช่วยเร่งรัดคดีให้หน่อยเพราะว่าผ่านมาห้าวันแล้วนะคะ
น้องสาวของทางด้านของนายกอบตค่ะก็คือคุณอุสาโทประยูนและคุณพ่อก็คือนายสุรเดชโทประยูนนะคะ
เป็นพ่อของท่านนายกอบตนะคะก็ บอกล่ะค่ะว่า อยากคือส่วนตัวเนี่ยเชื่อแน่ๆแหละ
ว่ามันเป็นปมเหตุจากเรื่องของการเมืองท้องถิ่น เพราะมันเคยเกิดเหตุลักษณะเดียวกันนี้เมื่อปีห้าเจ็ดค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนั้นยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ตอนนี้ทุกคนในครอบครัวอยู่แบบหวาดระแวง
แล้วก็กลัวกันไปหมดแล้วว่าอาจจะเกิดเหตุซ้ำรอยได้ค่ะ
ทางด้านภรรยาของนายสมชานสมชายม่วงกาดรองนายกอบตค่ะคุณผู้ชม
ที่เสียชีวิตไปตอนนี้ภรรยาบอกแบบนี้ว่าเบื้องต้นจะขอเก็บศพสามีเอาไว้เพราะอะไร
เพราะเธอบอกว่าก็ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ยังไงก็จะต้องดูรูปคดีก่อน
และห่วงความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัว
ส่วนคลิปกล้องหน้ารถและกล้องวงจรปิดค่ะตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นของใครกันบ้าง
เพราะทางครอบครัวเองบอกเลยนะคะว่า สามีเองเนี่ยก็ไม่เคยมีศัตรูที่ไหน
ไม่คิดหรอกค่ะจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้และเธอบอกว่ากลัวจริงๆนะ
กลัวจะจับคนร้ายไม่ได้
เราไม่ได้สังเกตและเราไม่ได้คิดไว้ก่อน
ไม่ได้ เราไม่ได้มีศัตรูที่เราจะต้องให้เราคิดนะ เราไม่มีศัตรูที่
เพราะว่าเราไม่เคยที่จะคิดล่วงหน้าอะไรไว้ก่อนเลยดีกว่านะ

สบาย คุณแม่ครับถามนิดนึงครับ กังวลเรื่องของการฟ้องร้องไหมอย่างกรณีที่วันนั้นมีคุณคุณแม่เอ่ยชื่อของ คนคนหนึ่งแล้ว
เนี่ยเขาขู่ว่าจะฟ้องเราอย่างเงี้ยเรากังวลไหมครับ เขาจะฟ้องอะไร

แต่ถามว่าเราก็ไม่ได้บอกชื่อจริงนามสกุลจริง
แต่มันเป็นความรู้สึกที่มันมันไม่สามารถเก็บความรู้สึกได้
อันนี้คือผู้สื่อข่าวเขาไปถามในกรณีที่วันนั้น
จังหวะที่เธอร้องไห้ว่าสามีเสียชีวิต
เหมือนเธอเนี่ยหลุดชื่อออกมาชื่อนึง
แล้วหลายคนก็พุ่งเป้าไปที่อดีตนายกอบตนั่นเอง
เขาก็เลยถามแหละค่ะว่ากลัวไหมมันจะเป็นเรื่องของการฟ้องร้องกันนะ
ท่านบอกแบบนี้นะคะว่าตอนนี้หลักฐานอยู่ในมือเนี่ย

ทีนี้มันมีเรื่องของยานพาหนะอาวุธปืน
ตำหนิรูปพรรณที่เก็บได้

ก็เชื่อว่าคลี่คลายคดีนี้ได้แน่นอน
ตอนนี้อยู่ระหว่างขยายผลนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่ามือปืนเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มระดับใหญ่

คือท่านบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องยากหรอกที่จะตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ขอเถอะทุกคนให้เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
ส่วนจะมีเรื่องของการจ้างวานหรือมีขบวนการต่างๆมาพัวพันหรือไม่
ต้องสอบต่อไปยืนยันค่ะว่าจะดำเนินการให้เป็นกลาง
แล้วก็ยุติธรรมที่สุดกับทุกฝ่ายค่ะ ยิงรัวเลยนะคะส่วน